คุณผู้ชมมาถามหน่อยครั้งแรกเลยนะ
ที่ ดื่มเหล้าดื่มสุราอาการของคุณเป็นยังไงจำได้ไหม
ถามไว้แบบนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่เชียงใหม่อะ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวปัญหาชีวิตรุมร้าว
เครียดหลายเรื่องครับสามีทิ้งไปสมัครงานก็ไม่ได้งาน
เธอตัดสินใจเฮ้ยลองลองดื่มเหล้า

มอเตอร์ไซค์ไปต่อไปที่ร้านสะดวกซื้อ

คนแถวนั้นต้องเข้าไปดูเลยครับเฮ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ตรงนี้มันคือหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนนิมานเหมินครับ

ผู้หญิงที่ผมบอกไปเนี่ยก็ตะโกนโวยวายโวยวาย
จะทำร้ายตัวเองด้วยนะแล้วก็จะเดินลงถนน
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเกือบโดนรถเฉียวเอา
ครับ พลเมืองดีต้องเข้าไปช่วยเหลือไว้ ประวัติของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างนี้ครับเธอเป็นชาวไทยใหญ่ น้อยใจชีวิตขึ้นมาหลังจากที่เธอเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าเลิกกับสามีไป อืม
สามีเธอก็ไปมีภรรยาใหม่ด้วยโอ้โหยิ่งหนักเลย
จริงเมื่อวานนี้ครับสิบแปดกรกฎาคม
เธอไปตระเวนสมัครงานมา แต่สมัครงานก็ไม่ได้งานด้วยนะ
ก็เลยเครียดแวะดื่มเหล้าซะหน่อยละกัน
แล้วเธอบอกว่าเธอเพิ่งจะดื่มเป็นครั้งแรก
เมาแอสิทีนี้เพราะว่ายังไม่รู้ลิมิตตัวเองไงฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่รู้ว่าต้องกินเท่าไหร่ก็เลยอาจจะกินไปเยอะพอสมควร
พอเมาปุ๊บเดินทางไปรับลูกที่โรงเรียน
คุณครูเห็นว่าคุณแม่คุณแม่ยังดูเมาอยู่เลย
ก็เลยไม่ได้ให้คุณแม่รับลูกกลับไปครับ
เธอก็ยังเครียดหนักขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปต่อไปเรื่อย
จนมาอยู่จุดนี้ครับคุณผู้ชมที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วเธอก็ลงมาโวยวายตามคลิปเลย
นักข่าว ค่ะ สัมภาษณ์ไป
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกมาตั้งแต่สี่เดือน อ่าแล้วแฟน
พี่อยู่ไหน พ่อของไอ้ตัวเล็กไป หลาน ของน้าสะใภ้ตั้งนานแล้วค่ะ แล้วตอนนี้มาโวยวายเพราะอะไร?

หลังจากนั้นครับทางตำรวจสพภูพิงคราชนิเวศเนี่ย
ก็พาตัวเธอไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อน

หลังจากนั้นก็ติดต่อให้ญาติมารับตัวเธอกลับไปครับ
ส่วนลูกเธอล่ะทำยังไงลูกเธออยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
ทางโรงเรียนก็ประสานให้ญาติมารับตัวเด็กกลับไปแล้วนะครับ
หวังว่าเธอจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นะฮะ
อันนี้ผมชื่นชมคุณครูที่โรงเรียนนะ
คือแม้ว่าจะเห็นเป็นแม่แต่พอเห็นอาการแม่แล้ว

แล้วก็ขอคำจากโฆษณาหน่อย
จนเครียดกินเหล้าพัง

ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย ใช่ เพราะยิ่งกินเหล้ามันยิ่งไม่มีสติไงคะ